เหมือนกับเราไปด้วยกันมันคงไม่ได้ในโลกแห่งประชาธิปไตย
แต่ทำไงมันจะเดินหน้าไปด้วยกันได้

อนาคตยังเมื่อเช้ารถติดกันมหาศาล

นะเพราะฉะนั้นก็พิจารณากันตัวเองแล้วกัน
เรื่องใช้กฎศึกผมก็บอกหลายครั้งแล้วยังไม่เคยคิดในเรื่องเหล่านี้เลย
ใช้กฎหมายปกตินี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะตอนนี้